แก่นมีเหตุการณ์ตำรวจทางหลวงสองนายย้ำว่าเป็นตำรวจทางหลวงนะฮะ
แล้วเขาเอาหมายจับผู้ต้องหาคนหนึ่งไปแสดง
แล้วก็ไปควบคุมตัวประธานสภาธนายความที่จังหวัดขอนแก่น
แต่หมายจับนั้นไม่ได้เป็นชื่อของประธานสภาธนายความท่านนี้
แต่ตำรวจจะเอาไปให้ได้เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาครับ

ดิ้นหนีทำไมล่ะ นี่ฮะก็เถียงกันไปเถียงกันมาครับ

คือนายประการเนี่ยเขาเป็นประธานสภาธนายความจังหวัด
ของศาลจังหวัดพลที่ขอนแก่น
ก็โตเถียงกันกับตำรวจทางหลวงหลังนายประการถูกตำรวจสองนายนี้มาคุมตัว
แล้วก็พยายามจะเอาขึ้นรถไปให้ได้
นายประการบอกว่าถูกตำรวจทางหลวงสองนายนี้ก็ไม่ได้ทราบชื่อ

ขับรถตำรวจทางหลวงมารู้แต่เลขข้างรถสี่สอง
ถูกเรียกไปนะฮะให้ออกมาพบกับตำรวจแล้วบอกว่า
เนี่ยจะมาจ้างให้ทำคดีมรดกนะฮะตอนแรกแจ้งอย่างนั้นก็เลยออกไปหา
ออกไปปุ๊บตำรวจสองนายเอาหมายจับออกมาแสดงพร้อมบอกว่าเป็นหมายจับนายวรชัย
ซึ่งไม่ทราบนามสกุลนะเขาบอกว่าเขามีหมายจับจะมาควบคุมตัวนายวรชัย
แล้วก็ถามว่ารู้จักวรชัยไหมตามหมายจับเนี่ย
คุณประการก็บอกว่าผมรู้จักแต่วรชัยเขาออกจากหมู่บ้านนี้ไปแล้วสองปีนะคุณตำรวจ
พอตำรวจฟังจบปุ๊บควบคุมตัวเขาเลยย้ำว่าเขาชื่อประการ
แต่วรชัยตามหมายจับไม่อยู่แต่พอคุยกันเสร็จปุ๊บตำรวจควบคุมตัว
จะบังคับให้ขึ้นรถไปกับตำรวจแต่ตนเองไม่ยอมเพราะหมายจับกับตัวเองคนละชื่อคนละคนกัน
แต่ตำรวจไม่สนใจผมย้ำว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คุณประการเล่านะครับ
ทำให้มีการยื้อยุดฉุดกระชากันจนเสื้อเขาขาดอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
สุดท้ายคุณประกันไม่ยอมขึ้นรถเพราะไม่มั่นใจว่าขึ้นไปแล้วจะเป็นอย่างไร
โชคดีชาวบ้านซึ่งอยู่ในระแวกนั้นก็ช่วยมาพูดคุยแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็พ้นออกมาจากการถูกควบคุมตัวได้
หลังจากตำรวจลงมือไม่สามารถคุมตัวก็เข้าไป
คุณประการก็สงสัยว่าจะมาจับผมทำไมผมก็คนละชื่อกันกับหมายจับ

ก็เลยไปร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดกับตำรวจทางหลวงทั้งสองนาย

ภูมิกับการสพนสองห้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยกันในเบื้องต้น
ว่าพนักงานสอบสวนจะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนตามขั้นตอน
เนื่องจากว่าคุณที่โดนจับ

ประสงค์จะดำเนินคดีกับตำรวจทางหลวงทั้งสองนาย
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็ต้องส่งเรื่องไปยังปปท.
เพื่อตามมาตรวจในการปฏิบัติงานว่า
ตำรวจทางหลวงทั้งสองนายเนี้ย

แล้วตำรวจทางหลวงมาเกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มประธานสภาธนาความ

แล้วทำไมถึงไปจับคนคนนี้ซึ่งมันคนละชื่อกันกับ

เข้าไปเกี่ยวกับเขาทำไม
คนละชื่อกันกับคนในหมายนะคะ